ห้องฉุกเฉินเนี่ย ไม่ค่อยได้เข้า

ก็อาจจะเจ้าหน้าที่หรือคนอื่นจะบาดเจ็บแต่โชค

มันจะมีประชาชนทั่วไป
ที่เขาพาลูกเด็กเล็กๆเนี่ยมารอตรวจด้วยเหมือนกัน

หนึ่ง ชุมชนนครภูเก็ตหมายเลขสองร้อยหกสิบ สี่ ขอ เชิญที่ พัก เปลี่ยน ก็พอดี เรา ปรับ กล้องวงจรปิด ดีได้เลยชัด ต่อไปเนี่ยมีก็
ต้องดำเนินการให้ยืนยัน จะต้องลงมาดู ต้องมาดูเชิญเชิญท่านผู้ช่วยมาดู ดูเลยเมื่อวาน

ผมก็บอกว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์วันนี้มันไม่

ให้เห็นเป็นคือไม่อยากให้

เรามีกี่เตียงครับที่ ในการบริการคนไข้
ท่านกำชับแล้วก็ทางท่านรองนายก พลเอกประวิตรก็ ก็ให้ความสนใจและกำชับทางหน่วยงานผู้บำบัดโดยเฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตามหน่วยงานอื่นๆทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายทหารนะครับทางเจ้าหน้าที่ช่วยกัน

ซึ่งก็ต้องดำเนินการจับกลุ่มแล้วก็ให้ได้โดยเร็วนะครับ
ซึ่งตรงนี้ทั้ง ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเราสามารถจับกุมได้โดยเร็วขึ้น
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องใช้กฎหมายทุก ข้อกฎหมายทุก ทุกส่วนนะครับ
ในการที่จะ นำตัวผู้กระทำความผิดแล้วก็ในการที่จะ ให้ผู้ที่กระทำความผิดนะ
ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นนะครับ
การทำที่นี่เป็นลักษณะของการทำอย่าง อุกอาจเหิมเกริมเนี่ย
ครับตรงนี้เราจำเป็นต้องใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับทุก
บทมาตราที่เกี่ยวกับการกระทำ
ก่อนหน้านี้มีสำนักข่าวบางแห่ง ว่าไปตาม
มีในเรื่องสำนวนมีอะไรที่ต้องกำชับเป็นพิเศษ
ก็ความละเอียดรอบคอบรัดกุมนะครับตรงนี้ ให้พนักงานสอบสวนโดยเฉพาะให้ทางท่านผู้การแล้วก็
รองผู้การลงมาช่วยดูตรงนี้นะ
ลงมาดูอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดความ รอบคอบแล้วก็รัดกุมในการดำเนินการตรงนี้ และไม่ต้องการให้เป็นเยี่ยงอย่างกับคนอื่นต่อไป ท่านครับจะมีการ
การเจ้าหน้าที่ตำรวจ จังหวัด

โรงพยาบาลคือไม่เฉพาะของบางสะพานน้อยที่ทั้งจังหวัดเนี่ยครับ
แล้วก็จากขณะเดียวกันก็ จะดำเนินการในภาพรวมของทั่วประเทศด้วย